ท่านผู้ชมครับที่สมุทรปราการนะครับพบศพ ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นหนุ่มชาวกาฬสินธุ์ไปเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าแถวบางพลีนะครับคือมันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องของโรคประจำตัวนะหรือว่าฆ่าตัวตาย
แต่ญาติเนี่ยไม่เชื่อว่าฆ่าตัวตาย นี่ฮะเชื่อว่าต้องถูกฆาตกรรมนี่นะฮะ ตำรวจสภบางเสาธงนะครับได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพชายในป่าหญ้าริมคลองเจริญราษฎร์อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ฮะ ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับเนี่ยฮะตำรวจก็ไปนะครับ ไปตรวจสอบกันศพที่พบ

เนื่องจากผู้ตายเนี่ยพอไปตรวจจากประวัติตามถุงยา ตามประวัติโรคถามไปแล้ว เนี่ยนะฮะเขามีอาการซึมเศร้า หรือไม่ก็อาจจะถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์ก็ได้ เนื่องจากพบกระเป๋าเป้พบเอกสารพบถุงยาแต่ไม่มีทรัพย์สินอย่างอื่นเลย แต่ก็ไม่รู้ไงว่าผู้ตายเขามีทรัพย์สินอะไรติดค่ะ อา ค่ะ ตัวหรือเปล่า นี่นะฮะ พบศพบ่ายเมื่อวานนี้นะครับอันที่สมุทรปราการนะจุดพบศพนะครับแต่ตามภูมิลำเนาเนี่ยเขาเป็น อืม
กรสินวันนี้ครับที่บ้านของผู้ตายนะฮะบ้านท่าสะอาดตำบลคำสร้างเที่ยงอำเภอสามชัยจังหวัดกาลสินนะครับเพื่อนกับญาติของนายประถมผู้ตายนะครับก็ได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้เพื่อรอรับศพนะฮะเพราะว่าศพเนี่ยยังอยู่ในช่วงการชนะสูตรอยู่นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรบ
ดิน แต่ทุกคนก็แน่นอนว่าตอนนี้ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับ คุณแม่นะฮะอายุห้าสิบเจ็ดชื่อว่านางเวนะครับบอกว่าตอนนี้ตกใจด้วยแล้วก็ยังทำใจไม่ได้ด้วยที่ลูกชายมาจากไปแบบกระทันหันแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายเสียชีวิตแล้วเพราะว่าเพิ่งฝันเห็นลูกกลับมาหาที่บ้านที่กาฬสินธุ์มายืนเรียกอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เชื่อว่าลูกชายต้องถูกฆาตกรรม ไม่ใช่จากการ
ผู้ตายนะครับนายประถมนามสกุลสามารถนี่นะฮะ ฝันว่าฝันยืนอยู่พักสูที่จอยดำดำ ได้บอกยังกันบ่ในความฝัน บัวจ้ะ พี่สาวของนายประถมนะครับบอกว่าน้องชายทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครที่ชลบุรี มีห้องพักอยู่ทางเข้านิคม
ก่อนหน้านี้น้องชายมีภรรยานะครับแล้วก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนแล้วก็เพิ่งเลิกกับภรรยาได้สักปีกว่านะฮะทีนี้พอเลิกกับภรรยาเนี่ยน้องชายก็เริ่มมีอาการเครียดพอเครียดแล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ซึมเศร้าชอบอยู่ในห้องไม่คุยไม่พูดอะไรกับใครก็ไม่มีโรคประจำตัวนะ
ตอนนั้นญาติก็พาไปหาหมอหมอก็ให้ยามากินน้องก็กินยาอยู่ปีกว่านะ เกี่ยวกับอาการซึมเศร้าอาการเครียด
ปัจจุบันก็เห็นว่าหายเป็นปกติดียิ้มแย้มแจ่มใสไม่ค่อยเครียด
แล้วล่าสุดก็เพิ่งขอไปทำงานที่กรุงเทพเมื่อเมษายนปีที่แล้วนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุก็คือยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับยังโทรไปคุยกับน้องก็หัวเราะกันตามปกตินะครับ
น้องบอกว่าเดี๋ยวสงครานนี้จะกลับบ้านมาหาแม่แล้วน้องก็ยังบอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงหมูกระทะ
ให้บอกลูกชายไว้ด้วยนะลูกชายของตัวผู้ตายเขาเอง
ที่ยังอยู่ที่บ้านกับแม่เนี่ยกับย่าเนี่ยบอกให้บอกให้ด้วยว่าเดี๋ยวจะไปเลี้ยงหมูกระทะ
หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกนะฮะติดต่อกันล่าสุดเมื่อยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
กระทั่งมารู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตครอบครัวเชื่อว่าน้องชายไม่ได้ฆ่าตัวตาย
และไม่ได้เกิดจากโรคประจำตัวเชื่อว่าต้องถูกฆาตกรรม
เนื่องจากทรัพย์สินที่เป็นกระเป๋าเงินแล้วก็จักรยานยนต์ที่เพิ่งไป
เช่าซื้อมาขี่ไปทำงานเนี่ยยังหาไม่เจอ
อยากให้ตำรวจเร่งสืบสวนแล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ด้วย
ตอนนี้ที่บ้านเกิดที่กรสินเขาก็จัดเตรียมสถานที่รอรับศพนะครับ
ว่าคงใช้เวลาอีกสักสองสามวันกว่าจะชนะสูตรเสร็จแล้วก็ส่งมาถึงนะครับ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ตายลาหยุดงานตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะ
ที่คุยกับพี่ล่าสุดเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

แล้วลาหยุดงานตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์

โอ้โหนี่มาพบศพเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเท่าไหร่สิบสี่กุมอ่าสิบสี่มีนา ค่ะ ใช่ก็ครึ่งเดือนพอดีกุมภาพันธ์ยี่สิบเก้าวัน หายเงียบไปเลย
ไม่ได้นะ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้ต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์อย่างเดียวนะครับว่า
ว่าจะมีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าจะเสียชีวิตจากอะไร

แล้วทำไมทรัพย์สินหายไปด้วยนะคะ